คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้โหมันเป็นเรื่องที่คนเป็นยายเนี่ย
เลี้ยงหลานมาหลานเพิ่งจะอายุแปดขวบ ครับ
ไว้ใจลุงคนหนึ่งดิฉันใช้คำว่าลุงเพราะอายุเนี่ยหกสิบละ
แล้วฝากฝังบอกว่าให้คอยไปรับหลานสาว
ให้ไปส่งที่โรงเรียนคุณรู้ไหมไปกระทำอนาจารย์เด็ก
ในห้องเช่าที่ยายให้ไปรับโอ้โหทำไมเกิดแบบนี้นะคะ
คุณยายอายุหกสิบห้าปียายไปไหนไปที่สพเมืองอ่างทองเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกตำรวจให้เอาผิดกับนายพอนะคะ
นามสมมุติอายุหกสิบแล้วมีอาชีพขี่สามล้อแดง
ยายบอกจ้างนายพอให้ไปรับส่งหลานสาววัยแปดขวบที่โรงเรียนทุกวัน
ยายบอกว่ารู้มาว่าในพอกระทำอนาจารหลานสาวหลายครั้งแล้วที่ห้องเช่า
เกิดขึ้นในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างจังหวัดอ่างทอง
ตอนที่เธอเนี่ยออกไปขายของที่ตลาดตอนเช้ายายบอกจะให้นายพอคนนี้ไปรับหลาน
แล้วเอาไปส่งที่โรงเรียนพอในพอเนี่ยเห็นว่ามีโอกาสไม่มีใครอยู่
ก็จะทำกระทำอนาจารย์หลานสาวอยู่ในห้องเช่าตรงนั้นนั่นแหละยายเล่าแบบนี้
สาเหตุที่ยายรู้เพราะอะไรเพราะวันเสาร์ที่ผ่านมา
ยายบอกตอนนั้นหลับอยู่กับหลาน จู่ๆได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง
ปรากฏยายไปรู้ว่าเอ้าในพอมาเคาะประตูห้อง
มาเคาะทำไมผิดสังเกตเลยถามหลานทำไมมาถึงเคาะประตูห้องในเวลาแบบนี้ ในพอก็เลยเนี่ยหลานสุดท้าย ครับ
อมเล่าให้ฟังเพราะเค้นเอามากๆหลานบอกก็ลุงคนเนี้ยนายพอมาเรียกตอนเช้าทุกวันแล้วจะฉวยโอกาสตอนที่ยายไม่อยู่เข้ามากระทำอนาจารหนูแล้วพาไปส่งที่โรงเรียนข่มขู่หนูไม่ให้หนูบอกใครถ้าไม่เชื่อฟังจะทำร้ายอีกด้วยโอ้โหเท่านั้นยายบอกว่าไม่เอาละยายเลยไปตามหาเจอตัวในพอแล้วเข้าไปสอบถาม
ในพอปฏิเสธหมดเลยนะคะ
แต่พอยายพูดว่างั้นฉันจะแจ้งตำรวจดำเนินคดีจับเธอนะ
นายพรเลยยอมรับบอกทำจริง
ยายบอกไม่ยอมเรื่องนี้จะเอาให้ถึงที่สุด
ให้ตำรวจนะคะไปตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ไม่น่าเชื่อความไว้ใจนะคะ อืม
เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เกิดขึ้นจากความไว้ใจ